แต่มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลของหลวงพี่อุเทน
เพราะว่าไอ้นี่ไว้เขียนข้อความในโซเชียลไว้
บอกว่าพรุ่งนี้ฟังข้าพเจ้าพระยานวิกรมอุเทนสิริสาโร
จะแถลงข่าวเรื่องสำคัญมากเรื่องโยคีปอโยคีโรเบิร์ต

ติดตามข่าวนี้บอกอ้าวหลวงพี่อุเทน
พาปอกับเบิร์ตขึ้นเขาไปนี่
หลวงพี่ถึงส่งข้อความมาแบบนี้ได้
นะครับแล้วก็หลวงพี่เนี่ยก็มีการโพสต์ซ้ำอีก
แล้วก็ทางเพจที่เกี่ยวข้องกับทางหลวงพี่อุเทนเนี่ย

มันเลยเป็นที่มาของช่วงสายวันนี้
ที่หลวงพี่อุเทนโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
เดินทางกลับมาประมาณสักหกโมงเช้า
มาถึงสถานปฏิบัติธรรม
แล้วหลังจากนั้นก็เตรียมตัว
ในการที่จะให้โยคีปอและโยคีโรเบิร์ต

คุณผู้ชมฮะกลายเป็นการเปิดวาจาอีกครั้งนะครับ
ไล่เลี่ยงกันไปว่าประเด็นที่ทั้งหลวงพี่อุเทน
ทั้งโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตเนี่ย

นี่ท่าทางของแต่ละท่านก็ค่อนข้างจะ
ยังไงดีคุณสง้อสงแงะนิดหน่อย
เพราะว่าไปเดินทุดงกันทั้งคืน

คือทางตรงนั้นมันขลุขะด้วยมันเป็นทางชันด้วยค่ะ
เดินลงมาถึงสักประมาณหกโมงเช้า
และหลังจากนั้นก็เตรียมที่จะตั้งโต๊ะแถลงเนี่ยนะครับ
เช้าวันนี้คุณผู้ชมฮะแถลงจริงตอนสิบโมง
หลวงพี่อุเทนได้นำโยคีปอโยคีโรเบิร์ตตั้งโต๊ะแถลง
แล้วก็หลวงพี่เปิดประเด็นก่อนเลย

ขอร้องเรียนไปถึงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทนัทสิงห์อุดมผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน

เพราะหลวงพี่กับโยคีทั้งสองขึ้นเขากระโจมใช่ไหม
เขากระโจมเนี่ยใครก็รู้ว่ามันอยู่ใกล้ชายแดน

ปรากฏว่าถูกมองว่าจะพาทั้งสองคนหนีออกชายแดนไปหรือเปล่า
ปรากฏว่าหลวงพี่แล้วก็โยคีทั้งสองถูกตชดสกัดคุณ
สกัดกั้นใช้รถมาล้อมสกัด
แล้วก็สะกดด้วยฮะสะกดรอยตามตอนที่ขึ้นไปทุดงบนเขากระโจม
และทีนี้หลวงพี่ก็ถามนะว่าตามมาทำไมกัน
จะมาสกัดจะมาสะกดทำไมกัน
ได้รับคำตอบว่ามีนายสั่งให้มาดูครับ
นี่ฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลวงพี่เล่าให้ฟัง
บอกว่ามันน่าสงสัยนะจะพาโยคีทั้งสอง
ไปปฏิบัติธรรมต่อชดมาสกัดทำไม
เรื่องนี้เองนะครับโยคีปอก็อธิบายเหมือนกัน
บอกว่าช่วงที่กำลังจะเดินทางไปกาญจนบุรี
ปรากฏว่าถูกรถยนต์แคมมี่ติดตาม
และมีรถยนต์โตโยต้าวีโว่จอดขวางกลางถนน
กลางแยกเลยปิดถนนไว้เลย
อีกทั้งยังมีชายชุดดำเดินเข้ามาประชิดที่รถ
ทีนี้คนในรถถามว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า
เหล่านั้นไม่แสดงตัวแล้วก็มีการพกปืนไว้ด้วยนะ
ทีนี้คนบนรถทั้งหมดทั้งโยคีปอลโยคีโรเบิร์ต
แล้วก็หลวงพี่ก็มันรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยไงคุณนะ
หลังจากนั้นนะฮะทางหลวงพี่อุเทนก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ว่าถูกสกัดรถถูกสะกดรอยตาม
อันนี้เป็นประเด็นเป็นประเด็นของหลวงพี่อุเทน